พี่พูดตลอดอะไรนะเป็นหนี้ต้องใช้

เรื่องนี้คุณผู้ชมมันมาจากหนี้นี่แหละค่ะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชายนะคะ
ทวงหนี้โหดบุกตบสาวลูกหนี้ไม่ยั้ง

คลิปกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปต้นเรื่องเชิญเลยค่ะ
ภาพคลิปนี้อาจจะไม่ชัดแต่เสียงชัดเวอร์นะคะ
ก็ชัดแต่ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกัน
ไม่เป็นไรมีกล้องวงจรปิดให้ดูอีกมุมหนึ่งค่ะ

กล้องวงจรปิดหน้าร้านชัดมาก

ลูกศรสีแดงนะคะ ส่วนลูกหนี้ลูกศรสีเขียวค่ะ
เจรจากันสักพักหนึ่งเจ้าหนี้ก็ลงจากรถ
แล้วทำอะไรคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่ค่ะลงแล้วอ่าเปิดก่อนเลย
เจ้าหนี้ผู้ชายนะตัวใหญ่ตัวขนาดไซส์เท่าพี่เบิร์ตได้มั้งเนี่ย
อ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ตัวใหญ่นะ แล้วเนี่ยค่ะ ส่วนลูกหนี้เออ วันนี้ คนมาห้ามแล้วนะ
ญาติของลูกหนี้ออกมาจากบ้านมาห้ามค่ะ
แต่ถามว่าฟังไหมเจ้าหนี้ไม่ได้ฟังหรอกนะคะ
ฝ่ายผู้ชายชื่อว่าอภิชาติศิโรธมาพร
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลลำไพรอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะคะ
นี่ค่ะส่วนคนเจ็บแล้วก็เป็นลูกหนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ว่านางสาวทัศนีสมมาตร คุณทัศนีคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า
ต้นเรื่องเนี่ยมาจากเรื่องของเงินวงแชร์ยังไงเงินวงแชร์
เธอบอกว่าเธอไปเล่นวงแชร์กับลูกสาวของ นายอภิชาติ

แล้วหลังจากนั้นก็มีการยกเงินค่าแชร์เนี่ย
ก็คือลูกสาวยกเงินค่าแชร์ให้พ่อมาดูแล
ก็คืออภิชาติต้องดูแลต่อจากลูก

ระยะหลังเธอคนเจ็บเนี่ยคือนางสาวทัศนีเนี่ย

ช้าบ้างส่งน้อยบ้างส่งน้อยคือส่งไม่ครบอะนะคะ
ทีนี้ลูกสาวนายอภิชาติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคิดดอกเพิ่มนะ
คิดเพิ่มจาก สี่หมื่น บาทกลายเป็นยอดหนี้ แปดหมื่น บาท

ระยะหลังเนี่ยนะคะคุณทัศนีบอกว่า ระยะหลังเนี่ย
นายอภิชาติมาดูแลแล้วก็บังคับข่มขู่ให้เธอเนี่ย
เซ็นสัญญาเงินกู้ จากเรื่องของเงินค่าแชร์ อืม
กลายเป็นเรื่องเงินกู้ด้วยการนายอภิชาติเนี่ยคือไปบังคับให้เธอ
เซ็นสัญญาว่าเงินก้อนนี้คือเงินกู้นะ
ลักษณะเป็นเงินกู้นอกระบบอะค่ะ
ถ้าไม่เซ็นสัญญายอมรับว่าเป็นเงินกู้เดี๋ยวจะยึดบ้านแม่ของเธอ
เธอบอกว่าเธอกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยนี่ต้นเรื่องเลยโพสต์เลยค่ะโพสต์ในเฟซบุ๊ค

นี่ค่ะก็เลยทำให้นายอภิชาติเข้าใจว่า
ไอ้โพสต์ทั้งหมดในเฟซบุ๊กเนี่ยที่เธอโพสต์เนี่ย

ก็เลยมาถามเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาถาม

ร้อนตัวค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาถามแบบนี้นะคะ
คุยกันสักพักหนึ่งกลายเป็นเรื่องบานปลาย
เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะคะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจา
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับคุณอภิชาติใน
ข้อหาคือทำร้ายร่างกายนะคะ ส่วน เจ้าตัวคุณทัศนัยเนี่ยนะคะคุณทัศนีเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวเอาใบแพทย์มามาดูว่าเจ็บสาหัสหรือเปล่าถ้าเกิดสาหัสก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
โอ้ยนี่ตบตีไม่ยั้งเลยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณอภิชาติเนี่ยอยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญได้
นะครับ เออ ครับ ยินดีมากๆเลยยินดีมากๆเลยนะคะ